พาไปดูความใจนิ่งนะคะ
เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยไซส์ของตัวก็ไม่ได้จำเป็น
จะต้องเอ่อต้องไปกลัวคนที่เขาตัวใหญ่กว่าเสมอไป

ไปดูกันค่ะ นี่ครับ นั่งทำตากระพงอยู่ครับ งูหลามอ้อครับโผล่ งูอะ
จากท่อครับ มาขโมยปลากระพง ตัวนิดเดียว จะแดกปลากระพงกูซะแล้วมึง นี่ครับตัวครับลวดลาย
เมื่อกินปลาไม่ได้เอาไส้ปลาให้มันแทนครับ นี่ครับ

ถึงตัวเล็กแต่ใจใหญ่เข้าใจเปล่า
บอกว่า ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะเดี๋ยว
จะบอกว่าเมื่อกี้หาไม่เจอว่าไหนงู
คือคุณรัชพรพูดตลอดไหนงูอะไหนงู

คุณ คุณนึกว่าแค่เป็นแบบปากปลา เออนึกว่าเป็นปากปลา เออนึกว่าเป็นแบบปากปลาหรืออะไรโถลูกคิดการใหญ่แต่เด็กเนาะ

คุณเอค่ะเป็นคนโพสต์คลิปวิดีโอนี้
พร้อมกับบอกว่าขณะกำลังนั่งทำปลาอยู่ปลากระพงเนี่ย

ท่อพยายามที่จะโอ้โหเขมือบไม่ดูไซส์ตัวเองอีกแล้วนะคะ ปิด ครับ
เหมือนคลิปแรกก็ไม่ดูไซส์ตัวเองเหมือนกันนะ
ปลายังมีชีวิตปลาคงเขมือบแทน

แล้วขำที่แบบว่าในเมื่อกินปลาไม่ได้เอาไส้ไปกินรสขนาดเหลือแค่ไส้
ถูกต้องนะคะก็พยายามเขมือบปลา
แล้วก็สุดท้ายก็คุณเอก็เลยร้องเพลง
เธอกลับบอกว่าอย่าพยายาม อย่าพ ยา ยาม อีกเลยพยายาม อีก เลย

อย่าตะกะเลยนะจ๊ะหนูเดี๋ยวพุงแตกตายได้นะคะ
อาจจะยังไม่รู้ขีดจำกัดว่าขากันไกลมันมันก็มีขีดจำกัดไหมคะ
ถือว่าจะอ้าได้แบบมากหลายเท่าแต่มันก็มีขีดจำกัดนะงูนะ
ศักดิ์ศรีของงูไงศักดิ์ศรีเขาเออต้องใหญ่กว่า แล้วกันแล้ว
การจะกินแล้วกินไม่ได้เนี่ยมันเสียไหมศักดิ์ศรีเนี่ย
อันนี้เสียงู ไม่ไม่ไม่เสียหมาเสียงู นะคะ เสียงู
ปิดท้ายเอามาฝากกันนะคะในช่วงสายตรวจโซเชียลแบบนี้
หมดเวลาของเฟื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันอีกว่าจะมีข่าวอะไรสนุกๆในช่วงนี้ค่ะ